แต่ที่นนทบุรีครับคุณผู้ชมถนนชัยพฤกษ์ที่ปากเกร็ดเนี่ยนะ
มันมีเป็นเหมือนไฟฟ้ารัดวงจรแล้วไปรัดวงจรในปั๊มแก๊สอะ
เป็นอย่างนี้เปรี้ยเลยฮะ
เปรี้ยควันลอยฟุ้งเต็มไปหมดเลยนี่
เหตุเกิดเมื่อคืนตอนสามทุ่มครึ่งครับหน้าปั๊มแก๊ส เอ็น จี วี
ถนนชัยพฤกขาออกที่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรี
ไฟเนี่ยมันช็อตอย่างรุนแรงครับมาทั้งเสียงทั้งประกายไฟ
ประทุต่อเนื่องแบบนี้คุณผู้ชมอยู่ยี่สิบนาทีนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลบางพลับต้องเร่งเอารถดับเพลิงเข้าไประงับเหตุครับ
พอเหตุการณ์สงบลงเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไปตรวจสอบดู
ต้นเหตุเนี่ยมันเป็นตู้มิเตอร์ไฟฟ้า ของปั๊มแก๊สครับ
คาดว่าไฟฟ้ารัดวงจรตรงท่อซึ่งมันเป็นโลหะที่อยู่ใต้มิเตอร์อีกทีหนึ่ง
ตรงนั้นมันเป็นสายไฟที่ทางปั๊มเนี่ยใช้จ่ายระบบไฟฟ้าครับ หนุ่มชาวลาวซึ่งเป็นพนักงานรับรถของร้านอาหารชื่อว่า
ในบอนก็อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเขาเล่าให้ฟังว่า ตอนเขายืนรอรับรถลูกค้าอยู่เนี่ยนะ
เขาได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นตอนแรกครั้งเดียวก่อนนี่คนนี้นะนายบอล
สักพักหนึ่งมีไฟลุกไหม้ขึ้นมาแล้วก็เริ่มเริ่มช็อตเป็นประกายไฟเปรี้ยเปรี้ยแบบนี้
มีเสียงระเบิดต่อเนื่องนานกว่า ยี่สิบ นาทีเห็นจะได้
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาถึงแล้วก็ดับไฟได้สำเร็จครับ
โอ้ระทึกเลยเพราะว่าเป็นปั๊มแก๊สด้วยนะฮะ
โอ้ยนี่เล่าข่าวปั๊มแก๊สไปวันก่อนก็เพิ่งเล่าที่สุรินทร์ไป
รินที่รั่วออกมาเยอะเลยอะ อันนั้นคือ อันนั้นคือน้ำท่วมใช่ไหม ควันเลยนะ
แล้วแบบว่ามันไปทำให้ปูนมันซุดลงไปแล้วทำให้ท่อมันหักออกมาครับ